ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะนางเอกสาวเรื่องราวดีคนดีคนเดิม
แล้วก็มีข่าวแววออกมาว่าเตรียมจะย้ายอีกรอบนึงแล้ว
คราวนี้เขาบอกว่าอาจจะเปลี่ยนไปฝั่งย่านอโศกคุณ
ไม่รู้นะว่าจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะครับ
บ่อยเท่าที่ตอนอยู่วิกหมอชิ
ต้องบทแบบนี้เพราะว่าเธอเคยอยู่วิกหมอชิดมาก่อน
วกกับก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะโพสต์ภาพ
ว่าไปร่วมรายการทีวีของประเทศเกาหลีมาหมาด
จะเป็นการส่งสัญญาณเตรียมติดปีกบินอีกรอบหรือไม่
ไปฟังจากปากของสาวแพนกันเลยจ้า
ก็ยังถ่ายศรีอยุธยาอยู่อะไรอย่างนี้
มีงานของทรูอยู่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไร
แต่ว่าในกิจกรรมอื่นอาจจะเป็นในเรื่องของรายการ
เป็น อื่นที่ได้เห็นกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติม
หรือว่าในเรื่องของสัญญาอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องดูตามความเหมาะสมต่อไป
ว่าในช่วงเวลาที่เราจะทำงาน

เอาล่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป
แพนเค้กเนี่ยจะเตรียมย้ายสังกัดไปไหนหรือเปล่า
แต่จริงแล้วเธอก็มีผลงานทางช่องตอนนี้

ยังคงมีสัญญาอยู่กันต่อไปนะคะสำหรับสาวคนนี้นะ